มีชาวบ้านคู่หนึ่งครับคือเป็นคุณพ่อกับคุณลูก

นอนไม่หลับคือถ้าเป็นผมนอนไม่หลับจะโทรหาพี่เบิร์ตก่อน

แต่ว่าคู่นี้เขาบอกว่าโดนผีตายโหงรังควาน

เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ผีตายโหงหรือเปล่า
แต่สิ่งที่เขาทำก็คือขอความช่วยเหลือจาก

เอาอันเนี้ยบ้องเนี้ยตีพื้นดินแม่ธรณีสามทีพร้อมกับเอามือตบแม่ธรณีสามทีโป๊กโป๊กโป๊กไปไปไป
ได้เนี่ยครับ แปะ สาธุขอให้เป็นอันเลย อืม

มือ เฮ้

ให้อาถรรพ์หายไป สาธุ สาธุ สาธุ สาธุ สาธุ สาธุ ตบแม่ธรณีสามที
เคเอากระเป๋าวางมันนี่

นะ

ได้ โอเคนอนดี ขอได้นอนดี

อะไรเนี่ย คือขอให้ตำรวจหัน

ได้ไหมอยากรู้ว่านี่คือหมอปลาหรือเปล่า นี่ไง

อะไรอะเป็นบ้องมั้งเออเป็น

อะไรนะ นี่คนนี้ อันนี้นี่นี่คนนี้

หลับไม่ได้นอนเพราะโดนผีตายโหงมามาก่อกวนมารังความเดือดร้อนสิ
ชาวบ้านมาขึ้นโรงพักเลยนะมาขอความช่วยเหลือจากร้อยเวรท่านนี้ครับ
ท่านบอกว่าตอนนั้นก็นั่งทำงานอยู่ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก

แล้วก็พอชาวบ้านมามาขอความช่วยเหลือมีหรือจะอยู่นิ่งครับ

พอตำรวจเข้าไปช่วยเหลือก็ไปยังบ้านเนี้ย
ก็ให้ชาวบ้านชี้นะไหนไหนบอกมาเลย จุดไหนจุดไหนที่ มีผี อ่า อ่า
ตายโหง อ่ามาชี้เลยแล้วก็ทำพิธีนี่ไงร้อยตำรวจเอกอภิวัฒน์เนี่ยท่านบอกว่าเคยศึกษามา เออศึกษาแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากครูบาอาจารย์ตามความ ชาวบ้านไปชี้เลยนะ อ่า
ความเชื่อพื้นถิ่นทางภาคเหนือ ไม่ได้มั่วไม่ได้มั่ว มีหลักอยู่ อันนี้ไม่ได้มั่ว เรียนมา
แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ก็ให้สวดมนต์ท่องคาถาตามในคลิปนี้เลย
แต่ทีนี้เราก็อยากรู้ไงฝั่งคนที่เดือดร้อน
เพราะว่าตอนแรกคือเขามาบอกตำรวจบอกว่าผมไปทำงานไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะผมไม่ได้นอนโดนผีหลอกทั้งคืน
หลังจากทำพิธีตามที่ตำรวจบอกแล้วเป็นยังไง
เขาบอกว่าชีวิตนะกลับมาปกติสุขเลย ไม่มีอะไรมารบกวนอีกเลย

พี่มนตรีเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกแบบนั้นนะ
ทำให้เขาเองและลูกหลับฝันดีทั้งคืนไม่มีนะ
สะดุ้งโหยงตื่นขึ้นมากลางดึกไม่มีเสียงอะไรมารบกวน ค่ะ
เขาขอบคุณไปยังร้อยตำรวจเอกอภิวัฒน์เลยที่ไม่เพิกเฉย
แล้วตนเองก็ไม่มีอะไรจะขอบคุณท่านนะนะนอกจากคำว่าขอบคุณครับ

แต่หลังจากนี้นอกเวลาราชการท่านจะไม่ค่อยว่างอะดิ
คือคิวจะยาวเลยนะ คิวจะยาวเออควรจะต้องติดต่อท่านนะครับ เออ